ประเทศไทยของเรามีฝนตกชุกทั่วทั้งประเทศนะคะ

ที่พาดผ่านบริเวณตอนบนของประเทศไทยค่ะ
ที่ไปสลายตัวบริเวณประเทศเวียดนาม

มีกำลังแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ
ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยของเรามีฝนตกชุกนะคะ
ราว สี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ

ยังคงมีเมฆฝนปกคลุมอยู่นะคะ
โดยเฉพาะบริเวณฝั่งทะเลอันดามันค่ะ

ถ้าบริเวณไหนมีฝนตกเนี่ยคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสามเมตร
เพราะฉะนั้นระยะนี้ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ

อเมริกาก็ต้องเผชิญกับพายุค่ะคุณผู้ชม

พายุที่เห็นนี้คือพายุเอลซ่าค่ะ
แม้ว่าจะชื่อเอลซ่าเหมือนเจ้าหญิงดิสนี่นะคะ

ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่งศพค่ะ
หลังจากพัดขึ้นฝั่งบริเวณรัฐฟอริดาค่ะ
มีความเร็วลมนะคะคุณผู้ชม

สร้างความเสียหายให้บ้านเรือนประชาชนค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ